ต้องยอมรับนะครับว่าผู้ที่มีอำนาจชี้ทิศทางอนาคตของประเทศไทย
จากนายกรัฐมนตรีแล้วก็ยังมีอีกบุคคลหนึ่ง
ที่อยู่ทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลัง
แล้วก็คอยเป็นเสาหลักหรือว่าพี่ใหญ่ของคอสช.
นั่นก็คือพลเอกประวิทย์วงสุวรรณนะครับ
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้มีโอกาสสัมภาษณ์พิเศษ
พลเอกประวิทย์ในฐานะที่เป็นทั้งประธานที่ปรึกษา
ของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
รองนายกรัฐมนตรี แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ที่ดูแลงานด้านความมั่นคงทั้งหมดของประเทศ
โดยพลเอกประวิทย์ได้พูดถึงอนาคตของประเทศไทย
และก็ของตัวเองหลังจากการเลือกตั้ง
ซึ่งก็ยืนยันนะครับว่าจะต้องมีการเลือกตั้งในปีหน้าครับ
ผมก็ก็ท่านนายกก็วางรถรถแมพไปอย่างนี้ว่า
สิ้นปี หกสิบ ยังไงก็ต้องเลือกตั้งให้ได้

เราไปสู่ในเรื่องของประชาธิปไตยที่ทุกคนอยากได้ใช่หรือเปล่า
แล้วก็เราก็ต้องทำให้เหมือนการเลือกตั้งใช่คุณพูดถูกนะ
เลือกตั้งไม่ใช่เป็นเป็นความชัดเจนว่า

เลือกตั้งแล้วจะต้องไม่มีการตีกัน
แต่ว่านั่นก็คือสังคมโลกเขาบอกว่า
ประชาธิปไตยต้องมาจากการเลือกตั้ง
ก็นี่ไงนายกท่านไม่บอกว่าไม่ได้เสียของหรอก
แล้วว่าวางแผนการปฏิรูป ยี่สิบ ปีข้างหน้า
ท่านบอกว่าเด็กที่เกิดในปีนี้
กับอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าท่านวางไว้เนี่ยว่ามันจะเป็นยังไง

คิดว่า ยี่สิบ ปีข้างหน้าจะได้คนหนุ่มคนรุ่นใหม่ ใช่ไหมอีกไม่
เช่นเดียวกันนี่ก็เหมือนกันนะว่า
ต่อไปอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าท่านนายกมองว่า
เราจะต้องมีอย่างนั้นเราจะต้องมีอย่างนี้เราต้องมีอย่างนี้ทุกอย่างใน
เรื่องในเรื่องอะไรในเรื่องของกฎหมาย
ในเรื่องของการทุกอย่างนะ

เพื่อที่จะสู่การปฏิรูปประเทศ
เพื่อให้ให้ประชาชนอยู่ร่วมกันอย่างสันติ
อย่าไปถามมโนผมไม่โน
ผมจะไปรู้วางแผนดีก็ให้เป็นไปตามนั้น
ส่วนก็รัฐว่ามันมีข้อผิดพลาดมาแล้วในอดีต
ใช่หรือเปล่า อ่าเพราะฉะนั้นทุกคนนักการเมืองเอง ค่ะใช่
ก็ต้องรู้ประชาชนเองก็ต้องรู้ว่า
จะทำยังไงให้ประเทศเดินหน้าไปข้างหน้า

ไม่ต้องไปทำให้ประชาชนเสียชีวิตอีก
อย่าไปวิภาควิจารณ์ เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะประชาชนเขาบอกแล้วเขาเอาแบบนี้

จะไปรู้ได้ยังไงว่าคนสองร้อยห้าสิบคนนี้เขาจะเลือกใคร

จำเป็นคสช ก็

ไม่มีไม่ไม่มีของผมก็ผมไม่สั้นว่า ไม่ คืออย่างนี้แล้วกัน
ผมเจตนาผมไม่ไม่ไม่ทำงานการเมืองแล้วไม่ทำงานแล้ว
แต่เขาบอกเขาไม่ช่วยชาติเหรออย่างนี้ผมตอบยากนะ
ผมก็อยากช่วยทั้งนั้นอะใครก็ใครทุกคนก็อยากช่วยชาติทั้งนั้นอะ
ถ้าไม่ช่วยชาติมันก็เอ๊ะมันเกิดเป็นทำไมวะ ใช่ไหม
เกิดมาในประเทศไทยไม่ช่วยประเทศไทยแล้วเกิดมาทำไม ใช่ไหม
ซึ่งก็ไม่บ่อยครั้งนักนะครับที่พลเอกประวิตรจะนั่งให้สัมภาษณ์พิเศษกับสื่อมวลชนนะครับ